คือบางคนบอกว่าในโลกโซเชียลเขาแชร์คลิปนี้กัน
บอกว่าอุ้ยเนี่ยเหมือนกับหนังแอคชั่นเลย
ตำรวจไล่ล่าคนร้ายที่แหกด่าน
แล้วขับหนีแบบไม่คิดชีวิตเลย
สุดท้ายจุดจบเรื่องนี้จะเป็นยังไง

เป็นนาทีที่ตำรวจสภอ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ควบกระบะแล้วก็ไล่ล่าตามคนร้าย

แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามไปติดๆเลยนะ ครับ
ในที่สุดแล้วตำรวจที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
จะต้องยิงล้อยางของรถกระบะคนร้าย
แล้วล้อหลังอะค่ะ ล้อหลังเนี่ยนะมันแตกไฟลุกเลย
คนร้ายก็พยายามค่ะยังไม่ยังไม่หยุดนะ
พยายามขับหนีต่อสุดท้ายไปเสียหลัก
แล้วก็ตกข้างทางถูกจับได้ในที่สุดดูสิ ครับ

ที่ขี่รถจักรยานยนต์ แล้ว ก็ ตำรวจซ้อนท้าย ใช่คนที่ขี่ จักรยานยนต์ เนี่ย
ต้องบอกก่อนนะว่านั้นไม่ใช่รถจักรยานยนต์ของตำรวจนะคะ
ใช่อันนี้รถจักรยานยนต์ของพลเมืองดี
เป็นประชาชนคนทั่วไปที่ขี่รถจักรยานยนต์ให้ตำรวจซ้อน
แล้วก็ตามไล่ล่าคนร้ายโลกโซเชียลก็ชื่นชมเหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวเราจะบอกชื่อนามสกุลพลเมืองดีรายนี้ว่าคือใคร
แต่เล่าให้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์นี้ค่ะ
รถกระบะเนี่ยคนร้ายเขาไปก่อเหตุเฉียวชน
แล้วก็หลบหนีมาจากกระบี่ไปพังงา
ตำรวจก็เลยต้องไล่ล่าเป็นระยะทางเป็นร้อยกิโลเมตรนะคุณ

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่
ตำรวจศูนย์วิทยุสพอ่าวลึกเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากสภเมืองพังงาไง

ไปชนในพื้นที่อำเภอเมืองพังงา
แล้วกำลังขับหนีอยู่มุ่งหน้าไปที่อ่าวลึก

ทีนี้สภ.อ่าวลึกก็นำกำลังตั้งด่านสกัดจับเลยนะคะ
ที่ถนนเพชรเกษมจนมาเห็นว่ารถคันนี้ขับผ่านมา

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำรถเนี่ยไล่ตามนะคะ
ซึ่งผู้ที่ก่อเหตุก็ขับขี่รถเข้าเมือง
จากนั้นก็วกกลับไปทางอำเภออ่าวลึก
แล้วก็ขับรถฝ่าไฟแดงด้วยคุณผู้ชม
มาคือแบบฝ่าหลายแยกหลายจุดเลยนะคะ

ใช่ค่ะซึ่งตำรวจก็เลยต้องนำรถสามคัน

กมือเลยพี่ตำรวจซ้อนท้ายผม
ซ้อนท้ายบิ๊กไบค์ผมเลยแล้วก็ขี่ไล่ล่าติดตามมาค่ะ
คนร้ายเสียหลักแล้วก็ไปพุ่งลงข้างทาง

คือนายเกียรติศักดิ์ศรีเสมาค่ะ
เป็นชาวบุรีรำจับได้ที่บริเวณหมู่
ตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกนะคะ
ครับตำรวจก็นำตัวมาตรวจปัสสาวะ
พบว่าปัสสาวะมีสีม่วงด้วย
เบื้องต้นนะครับนายเกียรติศักดิ์ให้การว่าทะเลาะกับแฟนสาว

มาทางอำเภออ่าวลึกจนมาถูกจับได้ดังกล่าวนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาสี่ข้อหานักแล้วครับ
ขับรถในขณะมีสารเสพติดในร่างกายโดยผิดกฎหมาย
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรให้หยุด
และขับรถในลักษณะประมาทหน้าหวาดเสียว
ให้นำตัวไปดำเนินคดีจราจรในพื้นที่จังหวัดพังงาต่อไป
ส่วนเจ้าของรถจักรยานยนต์คันนี้ที่ตำรวจนั่งซ้อน ท้าย นี่
และจนสามารถยิงยางล้อของรถกระบะได้
ก็คือนายชัยนรงสุขอุ่นค่ะ
เขาเปิดร้านปะยางรถอยู่ที่ตำบลนาเหนือ
เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดกระบี่กับพังงา
แล้วก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นพลเมืองดีนะ
หลังจากช่วยตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วเนี่ยคุณรู้ไหม
คนให้กำลังใจเพียบเลยจริง
อยากฟังเสียงพลเมืองดีคุณชัยนรงค์หน่อย

ข้างด่านครับเพราะว่าหน้าบ้านผมจะมันจะมีด่านถาวรของสี่แยกนาเหนือ
นะครับอำเภออ่าวลึก ได้มีรถแหกด่าน
ผมได้หันไปเห็นเหตุการณ์พอดี
ผมเลยคิดในใจว่ามันน่าจะไม่ทัน
เพราะว่ารถกระบะที่หนีแหกด่านมาเนี่ย ทำความเร็วไปสูงมาก
ผมก็เลยวิ่งกลับมาเอารถซุปเปอร์ไบค์ของผมนะครับ
ไปช่วยติดตามเหตุติดตามคนร้ายครับ
ผมก็ไล่ตามแล้วก็โทรประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตลอด
ว่าคนร้ายได้ถึงนะจุดไหนจุดไหนจุดไหนเป็น

แค่ว่า อยากจะ จับคนร้ายมา
ให้เขาได้รับโทษที่เขากระทำไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
โอ้โหนี่แหละคุณชัยนรงค์
แล้วเขาก็บอก นะว่าการกระทำแบบนี้เอาจริงๆผมก็รู้ว่าเสี่ยงครับ
ไม่ใช่ว่าใครดูอยู่แล้วจะไปทำแบบนี้
เพราะว่าตอนขับตามไล่ล่าก็ใช้ความเร็วเหมือนกัน

คุณคิดดูสิสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะคะ
คุณชัยนรงค์บอกว่าไม่อยากให้เรียนแบบ
อย่างผมเองเนี่ยเมื่อก่อนผมก็เป็นนักแข่งรถมาก่อน
ผ่านการแข่งขันในสนามใหญ่มีทักษะมีประสบการณ์มาก่อน ครับ
แล้วก็ตอนนี้ผมเป็นเทรนเนอร์ให้กับน้องๆนักขี่รุ่นหลังด้วย
แล้วก็ตอนไล่ล่าเขาบอกสถานการณ์มันคับขันเหมือนกันนะ
ก็ไม่รู้ว่ารถคนร้ายมันจะขับเบียดเลนซ้ายขวาตรงไหน
หรือว่ารถตำรวจคันข้างหน้าแล้วรถตำรวจข้างหลัง

มันจะเบียดจะแซงกันไปมาแบบนี้นะฮะ